คุณค่ะส่วนใครที่เป็นธาตุแมวดิฉันเห็นแล้ว
หลายคนส่งข้อความมาว่าแมวคือสัตว์ที่ทำให้เรายิ้มได้
และบอกเลยว่าถ้าคุณดูข่าวนี้แล้วยิ้มตามแก้มปริเลยแหละ

บรรยากาศอบอวนไปด้วยความแบบว่าชื่นมื้นไม่แพ้งานแต่งของมนุษย์เลย
นี่คือพิธีแต่งงานของน้องแมวเหมียวค่ะคุณ
เห็นไหมมีกั้นประตูเงินประตูทองเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาว
อันนี้คือเจ้าสาวอยู่ข้างบนนี่น่ารักมาก
แล้วงานแต่งนี้จัดขึ้นที่โรงแรมและสปาแมวสไตล์ญี่ปุ่น
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก พิศนุโลก
ผมใช่ค่ะคุณเจ้าบ่าวก็คือน้องฮะเก๋า
หรือน้องมีชื่อด้วยนะชื่อพานทองแท้
สัมเภาทองลูกศรสีชมพู
ทั้งคู่นั้นพบรักกันเพราะแม่ของเจ้าบ่าว
พามาใช้บริการที่สปาเป็นประจำ
ทั้งคู่ก็เลยปิ๊งปั๊งและเริ่มศึกษาดูใจ

เลยตัดสินใจตกลงปลงใจ
โอ้ยคุณนี่เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
แล้วตอนแต่งงานนี่มีขึ้นด้วยไหมว่า

ส่วนเจ้าสาวเรียนจบอะไรยังไง
การแต่งงานแบบเรียบง่าย ใช่ อ๋อเรียบง่าย
มีแค่พ่อกับแม่เจ้าบ่าวและเจ้าสาว

แล้วไปดูสิว่างานแต่งนี้สินสอดคืออะไร
เจ้าบ่าวเอาสินสอดมาสู่ขอเจ้าสาวเป็น
อาหารแมวขนมแมวค่ะคุณ

นี่ชงน้ำชาแต่เป็นซดขนมและกินอาหารประมาณนั้น

แต่แด่แด่แด่แด่แด่แด่แด่แด่แด่กั้นโหเต็มที่ทำจริงอะคุณดูขบวนขันหมาก
คุณเอางานแต่งของหลายวัฒนธรรม

เอ้ามันก็รวมกันผสมออกมา

ส่งตัวบ่าวสาวเข้าเรือนหอ
นี่ไม่ธรรมดา

อ๋อไอ้ที่เป็นแบบไม้แห้ง
แห้งอ๋อเหรอ ใช่แล้วสุดท้ายเป็นภาพที่ชื่นมื้นมาก
จุ๊บกันหน่อยจุ๊บเลย
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ส่งตัวเข้าเรือนหอกันไปแล้ว
แต่จริงเอาไว้ให้ดูความน่ารักเนาะดูแล้วก็ยิ้มตาม

ไปใช้บริการที่โรงแรมกับสปาแห่งนี้
ก็ติดต่อไปได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะ
เราไม่ได้ให้ดูแค่ว่าเปิดแต่งงานนะ
ให้ดูว่าที่นี่เขาเปิดเป็นโรงแรมเป็นสปาแมวด้วย

ต้องบอกว่าเจ้าของเขาเป็นคนที่รักแมวมากจริง
จริงน่ารักมากเลยคุณดูสิ